ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันท่องเที่ยวโลกนะครับ
ซึ่งในรอบนี้เองเราประกาศชัดเจนว่าเราจะสร้างสมดุลการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
และจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงวัยผู้พิการครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณสิริพักกมลไตรตึงตรีคูณครับ
การแสดงนาฏยศิลป์มวยไทยที่ผสมผสานการบรรเลงดนตรีไทยและสากลที่ขับร้องโดยเก่งทัชยะศิลปินไทย
ร่วมสมัย สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับบรรดาผู้นำในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ
ที่เข้าร่วมในงานวันท่องเที่ยวโลก สองพันห้า
ที่ไทยได้รับเกียรติจากองค์กรท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติ

ภายใต้แนวคิดการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
ที่ครอบคลุมถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีความต้องการพิเศษ
เช่นผู้พิการและผู้สูงอายุ
การจัดงานวันท่องเที่ยวโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้เป็นปีแห่งความพิเศษ
เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ
อย่างหน่วยงานภาครัฐเองนะคะก็จะมีการบริการข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ

ในการที่จะผลิตสุขภัณฑ์เพื่อที่จะตอบโจทย์
กลุ่มผู้พิการและก็กลุ่มผู้สูงอายุ
เพื่อที่จะมารองรับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มนี้ด้วย
ค่ะ เพราะคนกลุ่มนี้นั้นมีกำลังซื้อสูง
ซึ่งรัฐบาลคาดหวังนะคะว่าการร่วมมือในครั้งนี้จะสามารถดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะคนกลุ่มเหล่านี้มีการใช้จ่ายสูงโดยเฉพาะในต่างประเทศ
มีการใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวเฉลี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ต่อปี

ซึ่งมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวกลุ่มคนพิการถึงร้อยละสิบห้า

ซึ่งมีผู้พิการไทยมีจำนวน สอง ล้านคน
ดังนั้นหากสามารถดึงกำลังซื้อกลุ่มคนเหล่านี้ได้

จะช่วยผลักดันให้รายได้จากการท่องเที่ยวของไทยเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
แต่การจะดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการพิเศษ
ไทยจะต้องลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน

และเชื่อมโยงในการเดินทางให้สะดวกมากยิ่งขึ้น
เพื่อจูงใจให้เข้ามาท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้น เราจะเริ่มต้นโปรโมทให้มีการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเป็นแบบเป็นเส้นทางเลย คือว่าคือตั้งแต่คุณสุดว่าคุณไปด้วยรถยนต์หรือคุณไปด้วยเครื่องบินเนี่ยจากจุดเริ่มต้นของคุณเนี่ยไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามสามารถไปได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะค้นพบเลยว่ามันมี missing link อยู่หลายที่ มองว่าคน
การในต่างประเทศนั้นเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับเนี่ยกำลังซื้อสูงมาก
เขาใช้กันประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในปีที่แล้ว
เฉพาะในเรื่องการเดินทางอย่างเดียว
อันนี้พูดถึงเฉพาะผู้พิการต่างประเทศ
ในประเทศไทยเองก็มีผู้พิการที่มีกำลังซื้ออยู่มาก
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มองว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวของไทย
ยังมีปัญหาเรื่องความแออัดและความปลอดภัย

เพื่อรองรับการเติบโตด้านการท่องเที่ยว
และรองรับสังคมผู้สูงอายุในบ้านเราด้วย
อดคล้องกับประเด็นยาสากลที่ไทย
จะส่งเสริมความเท่าเทียมในสังคม

การเป็นเจ้าภาพจัดงานวันท่องเที่ยวโลก สองพันห้า

ตามเป้าหมายที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ล้านคน
ภาคท่องเที่ยวเติบโต สองล้านสี่แสนล้านบาท
พร้อมกับยกระดับความเท่าเทียมในสังคมด้วย
สิริพักษ์กมลไตรตึงตี คู ณข่าว ไทยรัฐ ที วี รายงาน In a picture of the Temple of Dawn.